ชีวิตคนกรุงล่ะคุณผู้ชมก็เร่งด่วนแบบนี้แหละค่ะเดี๋ยวจะรอข้ามฝั่งไปฝั่งตรงข้าม
เตรียมไปทำงานแล้วค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะคุณผู้ชม
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ใครวางแผนจะเดินทางไปที่ไหนอย่างไรตรวจสอบสภาพอากาศแล้วก็อย่าลืมพกร่มกันไปด้วยนะคะ
เพราะดูเหมือนว่าในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยฝนจะตกหนาแน่นเลยค่ะหลายพื้นที่นะคะ
สังเกตนะคะว่าเวลานี้ภาพถ่ายดาวเทียมนะคะเห็นเลยว่ามีเมฆปกคลุมตอนล่างของประเทศนะคะ
ก็คือบริเวณทั้งภาคใต้ทั้งอ่าวไทยแล้วก็อันดามันค่ะ
ส่วนตอนบนนั้นก็มีปัจจัยหนึ่งนะคะนั่นก็คือร่องมรสุม
ลักษณะของร่องคือหย่อมความร้อนตัวแอลนี่นะคะสองลูกอยู่ใกล้กัน
ก็พาดผ่านแบบนี้บริเวณทั้งภาคเหนือและภาคอีสาน
ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีฝนตกหนักเพิ่มมากขึ้นนะคะ
เรียกได้ว่าหลายพื้นที่แทบจะทั่วประเทศไทยเนี่ย

คุณผู้ชมดูนะคะว่าเช้าแบบนี้
กรุงเทพมหานครบางพื้นที่เนี่ยก็มีฝนปล่อย

ไล่มาตั้งแต่ทางด้านเชียงใหม่แม่ห้องศร
ลงมาหนักหน่อยที่ตากกาญจนบุรีลงไปภาคใต้ที่พังงากระบีตรังสตูน
ส่วนภาคตะวันออกเองจันทบุรีตราดระยองชนบุรีก็รับฝนกันชุ่มฉ่ำนะคะ
เพราะว่าเรียกว่าติดทะเลลมทะเลก็พัดขึ้นฝั่งพัดขึ้นบกค่ะ
ส่วนอีสานไม่น้อยหน้ารวมถึงกรุงเทพมหานครภาคกลางด้วยเห็นไหมคะว่า
วันนี้โอ้โหทั่วประเทศจริง
แต่หมายความว่าพื้นที่บางพื้นที่ที่มีความชื้นมีป่ามีต้นไม้เยอะ

ส่วนคลื่นในทะเลค่ะฝั่งอันดามันนั้นจะสูงประมาณสองเมตรนะคะ
ฝั่งอ่าวไทยจะสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตร
ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังกันด้วยค่ะ

ฝนตกหนักแบบนี้เกิดอะไรขึ้นในแต่ละพื้นที่กันบ้างนะคะ
ทางด้านจังหวัดจันทบุรีค่ะฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากค่ะ
เกิดที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกพริ้วน้ำป่าเนี่ยนะคะ
เรียกว่าเป็นสีแดงขุ่นเลยคุณผู้ชมค่ะไหลเชี่ยวลงมาจากด้านบนลงมาด้านล่าง
ทางอุทยานก็แจ้งเตือนประชาชนให้เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะคะ
โดยเฉพาะบนบริเวณที่สูงเขาสะบาดนะคะมันยังคงอุ้มน้ำเอาไว้อยู่
ห้ามนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำตกด้วยรวมถึงห้ามเข้าไปศึกษาเส้นทางธรรมชาติ
เพราะตอนนี้นะคะก็มีแนวโน้มว่ายังคงมีน้ำที่จะไหลบ่าลงมาอีกจำนวนมากนะคะ
ไปสำรวจบริเวณที่เขื่อนลำเปล่ากันต่อคุณผู้ชม
ปริมาณน้ำกักเก็บอยู่ที่เจ็ดร้อยล้านลูกบาทเมตรนะคะ
หรือว่าคิดเป็นร้อยละสามสิบห้าของความจุอ่าง
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะทางเขื่อนสามารถเปิดประตูระบายน้ำ
ส่งน้ำให้เกษตรกรได้ใช้ในการเพาะปลูกข้าวนาปีนาปีได้
แล้วก็ทำการเกษตรรวมถึงบ่อกุ้งที่ต้องรอน้ำจากเขื่อน
ตอนนี้น้ำในเขื่อนเนี่ยมาเติมเต็มบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งแล้ว
เกษตรกรก็ยิ้มได้นะคะสามารถทำเกษตรกรรมกันได้ตามกำหนดนะคะ
แต่ก็ต้องใช้น้ำกันให้ประหยัดรวมถึงให้มีประสิทธิภาพนะคะ
แล้วก็ดูเหมือนกับว่าช่วงสิงหาคมกันยายนเดี๋ยวจะมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
เกษตรกรก็ทำแหล่งกักเก็บน้ำเอาไว้ใครจะเดินทางสัญจรก็ดูให้ดีครับ
รถให้ปลอดภัยพกร่มเอาไว้ด้วยเหมือนกันนะคุณผู้ชม
แล้วก็ระวังเรื่องของน้ำป่าไหลหลากดินโครนถล่มค่ะ
ดิฉันต้องรีบไปแล้วค่ะคุณผู้ชมแถวนี้โอ้มันฝนตกอีกต่างหากไปแล้วสวัสดีค่ะ